เบิร์ดคุณผู้ชมถามตัวเองอยากติดโควิดไหมคะ

ค่ะ กูอยากติดโควิดเว้ย

ถ้าปล่อยกูอย่างนี้กูคงอดตายแน่ๆ
แต่เดี๋ยวกูว่ากูจะไปซื้อเสื้อฟางสีแดงมาใส่บ้านกูให้เป็นเขตสีแดงเพราะเขาจะมาแจกของ
เพราะว่ากูไม่ได้ของอะไรเลย มันขับผ่านหน้าบ้านกูไปมาไปแจกตรงไหนตรงไหนกูก็ไม่รู้
กูเป็นไม่เป็นอะไรกูสบายดีเขาไม่แจกอะไรให้กูกินเลยบอกให้กูอยู่บ้านอยู่บ้านนอนกินนอนกิน
ไฟมันก็ไม่ลดให้ดาวน้อง

เช้าเที่ยงเย็นค่ำมืดเช้ากลับ
มันจะบ้าตายคอแตกกันแล้วเว้ย
พี่ประชดแหละดูออก

ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นเสียงสะท้อน
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในท้องที่
ชาวบ้านที่เกาะหลีเป๊ะหลีเป๊ะอยู่ที่ไหนฮะ

ใช่ค่ะนี่ชาวบ้านในพื้นที่ในเกาะเลย
หลายคนเคยไปเที่ยวบอกเกาะลิเป้สวยมาก
ตอนนี้เขาปิดก่อนใช่สวยมากนะคะ
น้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลา
แต่ตอนนี้ไม่เห็นความช่วยเหลือแล้วค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ชาวบ้านในท้องที่เขาสะท้อนมานะคะ

อันนี้เราถ่ายมุมสูงให้เห็นแบบนี้
นี่ความสวยงามของเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์

นี่คุณผู้ชมนี่คือสวยไหม สวยมากจริง

แต่นี่คือความคับแค้นใจของชาวบ้านมันกดหลีเป๊ะค่ะ
ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางราชการเลย
เพราะ รถที่ นำของมาแจกเนี่ยมันวิ่งผ่านบ้านเขาทุกวัน
แต่เขาไม่เคยเลยได้รับการช่วยเหลือ
คือรถที่เอาของไปแจกเนี่ยแจกให้ใคร
หนึ่งคนที่กักตัวสองคนที่มีความเสี่ยง
แล้วมีเชือกฟางสีแดงล้อมรั้วไว้เท่านั้น
เขาก็เลยบอกเอาเชือกฟางสีแดงมาล้อมรั้วเขาหน่อย
พร้อมกับข้อความระบุบอกว่าภาวะเครียดไม่มีอะไรจะกิน
แจกของก็มีแต่ให้ผู้กักตัว
คิดบ้างสิว่าทุกคนเดือดร้อนทุกครอบครัวตอนนี้ขอความเมตตาด้วยค่ะ
เออนะคะสั้นได้ใจความแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ว่าอะไรคะคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
จากเกาะตั้งแต่เก้าสิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันที่ห้ากันยายน
รวม ยี่สิบแปด วันเนื่องจากว่าไปพบว่ามีคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ก็คือแบบ rapid test แล้วนะคะปรากฏว่าไปพบว่ามีผู้ป่วย ห้าสิบแปด คน
ก็เลยมีการปิดเกาะไม่อนุญาตให้ชาวบ้านออกไปทำการประมง
แล้วไม่อนุญาตให้ชาวบ้านออกไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านในพื้นที่
โดยเฉพาะได้ยินไหมคะ ที่เขาบอกว่าค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ลดให้โว้ย อืม ให้อยู่บ้าน
คือก่อนหน้านี้ให้ชาวบ้านบอกว่าจะเยียวยาเรื่องค่าน้ำค่าไฟ
แต่นี่เสียงสะท้อนมาบอกไม่เห็นได้ลดเลย